คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสักหกโมงเช้าได้นะคะ
ตำรวจสพนกรุงศรีจังหวัดกาลสินได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นสองสามีภรรยาสามีคนนี้เป็นสามีใหม่นะคะ
อยู่กินกันมาสามปีก็นั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน
ภรรยาบอกว่าอยู่ดีได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งหันไปอีกทีสามีใหม่ร่วงลงไปแล้วอะค่ะ
เลือดพุ่งไหลออกจากหัวเลยแล้วหันไปดูมีผู้ชายคนนึงใส่ชุดสีดำแขนยาวขายาวใส่หมวกโม่งปิดบังใบหน้า
วิ่งถือปืนหนีเข้าไปในป่าครับเธอบอกว่าจำได้ต่อให้ใส่หมวกโม่งแต่งตัวปิดบังอะไรแบบนี้นะ
บอกว่าขอเงินสามแสนจะเอาไปใช้หนี้ทกศอืม
ถ้าไม่ให้เงินเดี๋ยวเตรียมตัวไว้เลยเดี๋ยวจะเอาปืนไปวางไว้บนฝาโลงของสามีใหม่
ขอสามแสน ไม่ใช่น้อยนะ ขอสามแสน ใช่ค่ะแต่ภายในวันเดียวค่ะ
ตำรวจจับได้เลยนะคะเขาหนีไปเข้าป่าที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์สลดรับวาเลนไทยนะคะก็คืออดีตสามี
นายกัญญาศรีชุมอายุห้าสิบปีบุกไปยิงในป่ายชมพูราชอายุหกสิบสามปี
สามีใหม่ก่อเหตุต่อหน้านางดวงสุราริสอายุสี่สิบหกปีอดีตภรรยา
คือยิงไปนัดหนึ่งเนี่ยนะทะลุเบ้าเบ้าตา
ไปที่เบ้าตาซ้ายสมองไหลออกมาเลยอะค่ะยิงเข้าที่ศีรษะ
เสียชีวิตคาที่นะคะสาเหตุก็คืออดีตสามีเคยขู่ขอเงินสามแสน
บอกว่าจะเอาไปใช้หนี้ถ้าไม่ได้เงินก็ต้องแลกด้วยชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านรับซื้อของเก่าที่บ้านโคกกลาง
อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินสักหกโมงเช้าของวันนี้นะคะ
แล้วก็ภายในวันนี้เลยตำรวจจับตัวได้
จับตัวนายกัญญาพร้อมอาวุธปืนเป็นปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์
เขาหนีเข้าไปอยู่ในป่าไร่อ้อยในพื้นที่สพท่ากระนวลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เราส่งคุณกิติศักดิ์ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นเพลิงคัดแยกของเก่าก็มีกองข้าวเปลือกสองกองมีกองเลือดอยู่ด้วยอะค่ะ
ก็มีการจุดไฟทิ้งไว้ก็มีการจุดไฟที่กองข้าวเปลือก
เหมือนกับว่าเป็นการส่งดวงวิญญาณอะนะคะ จากการสอบถามภรรยาของในป่าย ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เราทำเป็นกราฟิกนะคะ
เริ่มที่ในป่ายกับนางดวงสุราริสภรรยานั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
ในป่ายกำลังรับคมขวานอยู่เพื่อเตรียมเดินทางออกไปรับซื้อของเก่า
ของเก่าก็ทำเป็นอย่างเงี้เป็นประจำทุกวัน จังหวะเนี้ยค่ะ
กัญญาซึ่งเป็นอดีตสามีของนางดวงใช้ปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์ซุ่ม
ยิงจากบานเหล็กที่อยู่ห่างจากไม้ไผ่ไปแค่ประมาณสามเมตรเองค่ะห่างจากแคร่ไปนิดเดียว
ก็ยิงเข้าไปที่ใต้กกหูซ้ายทะลุเบ้าตาซ้ายในป่าย
ลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะคะเลือดเนี่ยไหลพุ่งออกมาจากศีรษะ
สมองไหลเสียชีวิตเนี่ยยิงไปนัดเดียวเลยครับ
นายกัญญาก็วิ่งถือปืนหนีเข้าไปในป่าค่ะ ตัวอดีตภรรยาก็บอกว่าสาเหตุที่นายกัญญามาก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องหนี้สินสามแสนบาทเพราะว่าตอนที่ยังอยู่กินกันกับนายกัญญา
เอาโฉนดที่ดินไปจำนองเอาไว้กับธนาคาร จนสามปีที่แล้วเธอตัดสินใจเลิกกับนายกัญญา
แล้วมาอยู่กินกับในป่ายแล้วก็ตกลงกับนายกัญญาว่า
เดี๋ยวหนี้ทั้งหมดตัวเธอกับในป่ายจะรับผิดชอบเองเดี๋ยวจะส่งดอกเบี้ยให้ทุกปี
เธอบอกเธอรับผิดชอบครับแต่นายกัญญาบอกว่า
อยากจะให้เธอเอาเงินไปจ่ายธนาคารให้หมดเลยอืม
จะได้เอาโฉนดที่ดินออกมาแต่เธอบอกว่าโอ้โหตั้งสามแสนอะ ครับ
ไม่มีเงินมากขนาดนั้นนายกัญญาก็เลยไม่พอใจ
เมื่อวานนี้นายกัญญามาที่บ้านถามหาเธอถามหาในป่าย
แต่ทั้งคู่ไม่อยู่ออกไปทำงานค่ะก็เลยไม่เจอเนี่ย
มาถามหาแล้วรอบหนึ่งพอตอนเช้าวันนี้
นายกัญญากลับมามาก่อเหตุยิงเลยนะคะ
เธอก็เลยคิดว่านายกัญญาน่าจะเตรียมการวางแผนมาเป็นอย่างดี
เพราะเคยขู่เธอเอาไว้ว่าจะฆ่าเธอด้วยจะฆ่าในป่ายด้วย
เธอก็กลัวเพราะว่ารู้นิสัยของอดีตสามีนายกัญญา
ว่าถ้าพูดแล้วเขาทำแน่แล้วก็เป็นคนที่ติดเหล้าด้วย
ติดเหล้าติดยาบ้าก็เคยบอกสามีใหม่อะนะ
เคยบอกในไปแล้วว่าเราจะต้องระมัดระวังตัวกัน
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนี้จนได้นะคะ สาเหตุการหนี้ มีหนี้อยู่สามแสน
ใครครับผมเมียมีหนี้อยู่สามแสน
แต่ไปเอาที่โฉนดของสามีที่อยู่ร่วมกันแต่ก่อนนะ
ก็เลยมาเข้าทกศ มาเข้าทกศแล้วก็เป็นชื่อเมียที่เข้าทกศน่ะ
ครับ ไม่ได้ชื่อสามีก็เลยมาหย่ากัน มาหย่าช่วงปีหกศูนย์ ครับ
ช่วงช่วงหย่าช่วงปีหกศูนย์ก็เลยเมียเซ็นหนี้จากทางอำเภอเขาว่าจะรับหนี้
จะรับหนี้ทั้งสามแสนแต่ไม่ให้นายกัญญารับเลย
แต่เมียกับสามีใหม่จะรับ แต่ส่งผ่อนเอา ครับ
ทีนี้แกน่ะจะบังคับให้เมียเก่าเนี่ยมาไปถ่ายโฉนดให้สามแสน
แล้วแกจะเอาใบสนดที่บ้านออกก็เลยบอกว่าเงินสามแสนมันหาไม่ได้เด้
เราต้องส่งผ่อนแต่ไม่ยืมอีกแล้วสามีใหม่บอกว่าไม่ต้องยืม
เราค่อยส่งผ่อนแต่ยายกัญญาจะให้ไปส่งเลย
ภายในสามแสนมันหาไม่ได้ คิดว่าเขาเตรียมการมาไหมเตรียมการมาเรียบร้อย
เพราะว่าแกก็โทรมาขู่เมื่อวันที่สิบสองแกโทรมาขู่ว่าจะปิดฟ้าโลงทั้งสองผัวเมีย
ใช่ไหมนายกัญญาเนี่ยถูกจับได้แล้วนะครับ
ก็ไปจับได้ในสวนอ้อยในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น สีหน้าก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร นะ
ดูเรียบเฉยนิ่งแบบนี้ครับแต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาทำแผนเนี่ยนะครับ
โอ้โหญาติของในป่ายยี่สิบกว่าคนครับนะ
กระโดดพุ่งเข้าไปนะ ชกเข้าไปที่หน้านายกัญญาเลย
คือตำรวจก็ใส่กุญแจมือเอาไว้นะครับเดินลงมาจากรถนะครับ
ตอนที่คุมตัวไปทำแผนนะครับพอสบโอกาสนะฮะ
ญาติเนี่ยกระโดดเข้าไปชกใส่เลยครับ

ตำรวจนำตัวนายกัญญาไปทำแผนเป็นจุดซุ่มยิงนะครับ
อยู่บริเวณหลังแผ่นเหล็กที่อยู่ห่างจากแคร่ไม้ไผ่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
นายกัญญาได้ใช้ปืนทาบบนเหล็กแล้วก็ยิงจากตรงนี้แบบนี้ฮะ
หลังจากนั้นเป็นจุดที่สองที่ไปทำแผนนะครับ
เป็นจุดในป่าหลังก่อเหตุแล้วนายกัญญาวิ่งหนีเข้าไป
ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งเอาไว้แล้วก็ขี่หนีไปนะฮะ
จอดรถทิ้งเอาไว้ตรงนี้เพื่อรอหลบหนีเลยนะครับ
ขณะทำแผนนายกัญญาบอกว่าสาเหตุที่ลงมือมาจากเรื่องความหึงหวงในป่กับนางดวง
เพราะว่าไม่ได้เลิกกันแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแต่ลักลอบเป็นชู้กัน
ตั้งแต่เขายังอยู่กินกับนางดวง อันนี้นายกัญญาอ้างอย่างนี้นะ
ส่วนเรื่องเงินโฉนดที่ดินเนี่ยโฉนดที่ดินเป็นของเขา แล้วเอาไปจำนองธนาคาร
แต่นางดวงไม่ยอมไปถ่ายถอนออกมาสักทีหนึ่ง บอกว่าขอเอาเงินหน่อย
เอาไปเอาไปจำนองธนาคารแต่ไม่ยอมถ่ายถอนให้สักที
ยืนยันว่าไม่เคยข่มขู่เอาชีวิตเมื่อวานนี้ที่มาถามหาทั้งคู่
เพราะต้องการสอบถามเรื่องเงินแต่ด้วยความที่เขารู้สึกแค้น
ก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุเพื่อให้เรื่องมันจบ
แต่ถามว่าทำไมต้องก่อเหตุนะเขาบอกว่า
ช่วงนี้ช่วงวันวาเลนไทยเนี่ยแล้วมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
ไม่เกี่ยวกันเขาก็แค่คิดจะฆ่าเขาก็ฆ่าเลยแค่นั้นเอง
ขณะนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ทำลงไป
พร้อมกับขอรับบทลงโทษต่างที่จะออกมา
และขอแสดงความเสียใจกับญาติของในป่ายด้วย
แล้วครับผม ก็มีสาเหตุมาแต่โน่นแต่ยังอยู่ด้วยกันที่แรก แล้วก็ ไปชู้กันมานานแล้วผมพูดอยู่ในใจผม
เห็นบอกว่าเราเคยทำร้ายร่างกายเขา

ไม่ทำร้ายครับแค่ผลักแค่นั้นไม่ได้ตบไม่ได้ตีอะไรเลย
ตกลงคือเรื่องหึงห่วงหรือเรื่องเงินหนี้ ถึงหนี้
ทั้งผมอยากรู้ด้วย ทั้งเงินด้วยทั้งหึงหวงด้วย
เจตนาจะฆ่ากี่คน ตั้งใจ คนเดียวครับ

ถ้าเขาไม่ตายมันก็ไม่จบสิ้น

กับคนเดิมอีกก็มันเจ็บมาตั้ง ลูก
ยังเล็กอยู่ เขาก็รู้สึก

อ่าไม่เกี่ยวกับวันแห่งความรักว่างวันไหนก็จะทำวันนั้นอะ อืม
เนี่ย ตำรวจก็ควบคุมตัวนะคะขึ้นรถไปขังที่สพนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนข้อหานักเลยนะคะ
และข้อหาพกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ